ช่วงนี้มาดูเรื่องราวของตำรวจนายหนึ่งครับกินเหล้าเมาเมาแล้ว กร่าง อืม
แน่นอน ตำรวจเขาจะมีการพกปืนเอาไว้ แล้วก็ม ใช่ค่ะเขาเอาไว้ให้จับผู้ร้ายใช่ไหม
ถูก ต้องแต่พอเมาเสร็จปุ๊บเนี่ยมีปืนไง ปืนเนี่ยอืม
ก็ยิงกลางไปหมดฮะไปลั่นใส่บ้านของอดีตภูมิในการโรงเรียน
เขาโดนแขนบาดเจ็บส่วนภรรยาบอกว่ากระสุนเนี่ย
เฉียดหัวไปนิดเดียวรอดตายมาอย่างหุดหวิดนะครับ
ไปดูเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นคุณผู้ชมไปดูภาพนี้เลยเนี่ยฮะ
บ้านเขาเนี่ยกระจกโอ้โหเป็นรูแบบนี้เลยนะครับ
สภาพรอยกระสุนที่ยิงทะลุกระจกบ้านจนแตกเศษกระจก
ที่เป็นเจ้าของบ้านก็บาดเจ็บ บ้านเนี่ยอยู่ในซอยหลังสวนแปด
นะฮะหมู่บ้านอวยชัยหนึ่งถนนหลังสวนอำเภอหลังสวน
จังหวัดชุมพรคุณประชาบอกว่าเหตุการณ์มันเกิด
ขึ้นช่วงดึกของเมื่อคืนก่อนเขาเนี่ยกำลัง ตื่นมาดูหลานอายุแปดเดือนที่ส่งเสียงร้องเพราะหิวนม
ก็เป็นเด็กทารกนะฮะพร้อมกับอดีตเป็นภรรยาด้วยซึ่งเป็นอดีตภูมิในการโรงเรียน
ช่วงที่กำลังตื่นมาชงนมให้หลานเนี่ยได้ยินเสียงของตำรวจชั้นประทวนนายหนึ่งซึ่งเป็นเพื่อนบ้านกัน
เมาเออะโวยวายกลางถนนหน้าบ้านเลยพอมองผ่านหน้าต่างไปเห็นอยู่ที่อาการเมา
และตะโกนว่านามสกุลตระกูลดึงสุวรรณมีอะไรดีแค่นี้ฮะตัวเองทำท่าจะออกไป
แต่ว่าภรรยาบอกว่าอย่าออกไปเลยนะก็คือห้ามนะภรรยาที่เป็นอดีตผอห้ามเอาไว้
เพราะว่าตำรวจเนี่ยมีปืนอยู่ในมือนะครับจากนั้นเนี่ยก็ได้ยินเสียงปืนดังขึ้นหนึ่งนัด
พร้อมกับเสียงกระจกหน้าต่างแตกแล้วเศษกระจกเนี่ยมันกระเด็นเข้าไปที่แขนเขาก็บาดเจ็บ
เจาะเข้าที่แขนซ้ายส่วนกระสุนเนี่ยเฉียดศีรษะของภรรยาขณะที่กำลังก้มป้อนนมหลานอยู่
รอดตายอย่างหวุดหวิดคุณผู้ชม หลังจากนั้นมีการตะโกนบอกให้ลูกชายที่นอนอยู่ชั้นสองเนี่ยโทรแจ้งหนึ่งเก้าหนึ่ง
ตำรวจสพหลังสวนก็มาถึงระงับเหตุแล้วก็พาตำรวจนายนั้นออกไป
ส่วนหัวกระสุนปืนที่ยิงเข้ามาในบ้านยังหาไม่พบนะฮะ
แต่พบลูกกระสุนที่ยังไม่ได้ยิงตกอยู่บนถนนที่หน้าบ้านฝั่งตรงข้าม
ก็เป็นขนาดเก้ามมสองนัดเก็บไว้เป็นหลักฐาน
เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นทั้งคู่ยังไม่ทราบสาเหตุว่าตำรวจนายนี้มาหาเรื่องและมายิงใส่บ้านเพราะเหตุผลอะไร
ผู้สื่อข่าวของเราก็พยายามติดต่อไปยังนายตำรวจท้องที่ที่เกิดเหตุ
ก็ปฏิเสธจะให้สัมภาษณ์บอกว่าต้องรอการสอบสวนข้อเท็จจริงทั้งหมดก่อน
จึงจะสามารถให้ข่าวทั้งหมดได้นะครับ อืม